เห็นอะไรแปลกอย่าไปทัก ใช่ค่ะ

คือมาจากจังหวัดปฐุมธานี

หาของอร่อยทานกันแล้วไปเห็นจุดหนึ่ง
ก็เลยบอกตรงนี้ใช่ไหมที่มี

ทักแค่นี้แหละค่ะเท่านี้จริง

เจออาการแปลกสุดท้ายแล้ว
ต้องไปให้พระออสย่านสายไหมเนี่ย

เพราะเชื่อว่าผีสิงในร่างค่ะ
ก็ลิตุโตหิมังดาริปะตุปตุสดามิอปตุกปะตัง
โอ้โหน่ากลัวนะฮะไม่ได้กลัวเรื่องผีเข้านะตอนนี้ผมกลัวเรื่องของ มีดหมอของพระอาจารย์อะ กลัวมีดใช่ไหมค่ะ
โอ้โหนี่ค่ะเอาแล้วเกี่ยวอะไรกับสายไหมต้องรอด
เกี่ยวค่ะคุณผู้ชมงานนี้เกี่ยวนะคะเดี๋ยวค่อยลำดับเรื่องไปนะคะ
พระรูปนั้นก็คือพระประหลัดอิทธิพลหรือว่าพระอาจารย์ออสนะคะ

นี่ค่ะท่านกำลังทำพิธีให้กับผู้หญิงคนนี้อายุสักประมาณยี่สิบแปดปีนะคะ
หลังจากที่มาขอความช่วยเหลือเพราะเชื่อลึกว่าอาการแปลกที่ตัวเองเป็นเนี่ยคือ

เล่าให้ฟังแบบนี้เธอเล่าให้เราฟังบอกว่าช่วงปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมา
เดินทางไปหาแฟนจากปฐุมธานีไปที่ยาลาไปฉลองปีใหม่กับแฟนอยู่ที่นั่น
ระหว่างเที่ยวก็ตระเวนไงขับรถไปหาของกินตามร้านต่างอยู่ใกล้กับมัศยิต
แล้วเธอจำได้ว่าแถวนั้นเนี่ยเคยเกิดระเบิด
พอเกิดระเบิดแล้วก็มีคนเสียชีวิตก็เลยใช้นิ้วชี้ไปที่จุดดังกล่าว
แล้วถามแฟนว่าตรงนี้เคยมีระเบิดแล้วมีคนตายใช่ไหม
ตอบกลับมาว่าใช่
จากนั้นก็เดินทางกลับมาที่บ้านจากยาลากลับบ้านที่สายใหม่นะคะ
ปรากฏว่าหลังจากนั้นก็มีอาการแปลกเจ็บเท้าเดินไม่ค่อยได้
อืดผอมอยู่ตลอดเวลาแล้วสำคัญคืออะไรรู้ไหม
อยากกินอาหารอิสลามตลอดทั้งวันเลย
ก็เลยตัดสินใจไปหาหมอดูที่รู้จัก
หมอดูทำนายทายทักบอกว่าถูกสิ่งไม่ดีเข้าตัว
วิธีแก้คือให้เดินรอบโบสถ์เก้ารอบ
แต่ทำตามแล้วอาการดีขึ้นป่ะไม่ดีขึ้นเลย ครับ
แล้วก็อยู่ดีแม่ก็ส่งไลน์มาบอกว่า
แม่เห็นเหมือนมีผู้หญิงเอาผ้าคลุมหัวเดินอยู่ในบ้าน
วันแล้วเธอเลยตัดสินใจค่ะ
ร้องไปที่เพจสายไหมต้องรอดเธอเองก็ต้องรอดด้วยนะคะ
ประสานประสานหน่อยได้ไหมเพจสายไหมต้องรอด
ประสานไปที่พระอาจารย์ออสให้ช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากร่างกาย
เราเชื่อไหมพี่บุ๊ค ก๊อฟแต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเถอะ ครับ
ค่ะเพราะเจ้าตัวพูดเองเลยนะ หลังผ่านการทำพิธีแล้ว
รู้สึกเลยว่าโล่งเป็นปริดทิ้งเลยค่ะ
โล่งมากค่ะโล่ง โล่งโล่งแบบว่าเบาทั้งตัวเลยค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้รู้สึกว่ายังมีอาการผอืดผอม
แล้วก็ปวดศีรษะปวดต้นคอค่ะ
แล้วเมื่อกี้นี้ตอนที่เราร้องไห้ที่เรา ตอบคำถามเมื่อกี้

รู้สึกตัวทุกอย่างค่ะรู้สึกตัวทุกอย่างแล้วก็
แต่ว่าบังคับตัวเองไม่ได้ แต่ว่ารู้สึกตัวเองทุกอย่างค่ะ
โดยปกติอยู่กับวิทยาศาสตร์มาตลอดค่ะ
ก็เลยแบบไม่ค่อยเชื่อแต่ว่าพอพอเริ่มเริ่มมีอาการเริ่มอะไรอย่างนี้ค่ะ

ปกติแล้วคือเชื่อเรื่องของวิทยาศาสตร์เหตุและผลมากกว่า
อันนี้หาเหตุผลไม่ได้ว่าทำไมตัวเองอาการเป็นแบบนี้นะคะ
สุดท้ายแล้วก็เลยต้องมาหาพระอาจารย์ออส
อาจารย์ออสบอกสั้นบอกว่าเวลาเจออะไรอย่าไปทักอย่าไปลบหลู่
ตอนนี้เขาไปแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือก็เป็นกรรมนะคะ ค่ะ อ่า
เหมือนบางทีขับรถผ่านไปได้ยินเสียงเฮ้ยเสียงอะไรอะห้ามทักนะ
หรือเห็นอะไรแว๊บเนี่ยอย่าไปทักนะ